กระบี่นะฮะหญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกโอ้โหเจออย่างนี้
บอกได้คำเดียวว่าหลอนคือมีน้ำปริศนาเนี่ย
มันหยดมาจากห้องเช่าที่เธออยู่เป็นห้องเช่า
แล้วมีชั้นบนนะเธอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เลยบอกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบให้หน่อย อะไรไม่รู้น้ำมันหยดลงมา ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ไปดูเนี่ยเป็นคุณลุงอายุหกสิบปีนะฮะ
นอนเสียชีวิตขึ้นอืดมาหลายวันแล้ว โอ้โหผู้หญิงคนนี้บอก อืม
สุดหลอนเลยขอย้ายด่วนเลยฮะตอนนี้
อ่าเข้าไปเนี่ยเจอศพอยู่บนเตียง
นะครับ ชื่อลุงพิสิทธิ์กิจคามอายุหกสิบปี
สภาพขึ้นอืดแล้ว ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณเลยนะฮะ
คราบน้ำเหลืองนี่หยดลงมาถึงพื้นเต็มไปหมด
จากการชนสูตรเบื้องต้นเนี่ยศพของลุงพิสิทธิ์ไม่มีบาดแผล
การถูกทำร้ายร่างกายอะไรนะครับในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้
หรือค้นอะไรนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณสามวันก่อนจะมีผู้มาเจอศพ
ขณะเดียวกันนะครับผู้ที่เขาแจ้งเหตุตอนแรกแล้วมาตรวจกัน
ถึงมาเจอศพลุงพิสิทธิ์เนี่ยคือน้องหยกนภา
หยกนภาอายุสิบเจ็ดปีนะฮะเช่าพื้นที่ตรงนี้อยู่
เช่าห้องที่นี่อยู่แต่อยู่ชั้นล่าง กับเพื่อนอีกสองคนนี่น้องหยกนภา ห้องข้างบนเนี่ยคือห้องลุงพิสิทธิ์นะ น้องหยกนภา
บอกว่าอย่างนี้บอกเธอก็รู้จักนะ ลุงพิสิทธิ์เนี่ย
เป็นศิลปินวาดภาพ อาศัยอยู่ในห้องเช่าชั้นบนเนี่ย
อยู่คนเดียวก่อนหน้านี้นี่เห็นไหมโอ้โห
ภาพศิลปะที่แกวาดเอาไว้ ฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ
น้องหยกนภาบอกว่าก่อนหน้านี้ลุงพิสิทธิ์
แกเคยประสบอุบัติเหตุถูกรถชนแล้วมีลักษณะสมองกระทบกระเทือนด้วย
เจอหน้ากันครั้งสุดท้ายคือเมื่อสี่วันก่อน หลังจากนั้นไม่เห็นลุงพิสิทธิ์เลย
นี่นี่คราบน้ำเหลืองที่ที่เตียงนอนนะฮะนี่อันนี้คือ
ถ้ามองจากห้องของน้องหยกนภาขึ้นไปข้างบนเห็นไหมอ่า
แต่อันนี้คือคือเตียงนอน ของลุงหรือเปล่าแต่อันนี้คือห้องของน้อง
หรือคืนนี้อันนี้คือเตียงนอนของน้องใช่ไหม อ่า อ๋อเพราะน้องเขาเก็บของแล้วเขาขอย้ายด่วน
ส่วนข้างบนเนี่ยคือห้องของคุณลุงพิสิทธิ์น้องบอกว่าเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อสี่วันก่อน
ทีนี้ เพื่อนเนี่ยที่อยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยสังเกตว่าเอ๊ะ ทำไมมันมีน้ำเนี่ยมันหยดมาเปื้อนที่นอนเรา
ทีแรกคิดว่าลุงข้างบนเนี่ยทำน้ำหยดลงมาหรือเปล่า
เพราะมันเป็นไม้มันมีร่องมันเป็นฝานะฮะ
ก็เลยเอาผ้าปูที่นอนเนี่ยไปซักนะ หลังจากนั้นเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นเน่าตามมาอีก
ก็เลยเอ๊ะชักแปลกมันยังไงกันไปบอกเจ้าของห้องบอกช่วยมาดูให้หน่อย
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือเปล่าเจ้าของห้องก็มาตรวจสอบโอ้โหถึงกับตะลึงเลยนะฮะ
น้ำที่หยดลงมาเนี่ยคือน้ำเหลืองจากศพของลุงฮะ น้องบอกน้องช็อกเลยหลอนเลย
ตอนนี้ต้องขอย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วฮะอยู่ไม่ไหวแล้ว
เพื่อนมันเลอะเป็นเป็นคล้ายสีเหลืองเหลืองหนูก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรหนูก็เลย
ก็เลยเข้าไปกับเพื่อนนะคะแล้วก็เอาผ้าไปซักค่ะแล้วก็ทีนี้ก็เลยเริ่มเอกใจกัน
แล้วเพื่อนก็มาแล้วก็เออลองโทรหาพี่เอ๋ไหมให้เขามาเลยอะไรอย่างนี้

มาทีหลังใช่แต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำเหลือง

ก็หลังจากเจอศพกันก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
ตอนนี้ตำรวจส่งศพลุงพิสิทธิ์
ไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ
แต่เบื้องต้นคาดว่าเกิดอาการป่วยนะแล้วก็คงจะช็อกหมดสติไปเสียชีวิตอยู่ในห้อง
เดี๋ยวจะติดต่อตามหาญาติให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
แต่เท่าที่คนที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกเนี่ยรู้แค่ว่าลุงแกอยู่คนเดียว
ลุงพิสิทธิ์กิจคามนะครับอายุหกสิบปีเผื่อใครเป็นญาติจะไปตามตรงนี้นะฮะ ค่ะ